รายการต่อไปนี้

รับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชม
สามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับ

มายไทยรัฐบนมือถือ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
เริ่มต้นปีกันด้วยความสดใส

เยาและเยาวัยสดใสและก็น่ารัก

แบ๊วแบ๊ว อุ้ย

เราสองคนแต่งตัวมาในแนว

เหมาะกับหนังหน้าแล้วก็พังผืดต้นแขนมาก
กันมาบ้างนะครับกลับบ้านกันมาหรือยังหรือบางท่านยัง

สนุกกันเริ่มต้นปีนะคะก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีนะคะ
ขอให้มีความสุขทุกคืนวันนะคะ
ใช่แล้วครับกับรายการของเราครับร้องได้ให้ล้านนะครับ
เริ่มศักราชกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับ
วันนี้นะครับเจอกันพรุ่งนี้ยังเจอกันอีกหนึ่งวัน

ตอนนี้เรามีสองวันติดกันเลยนะครับ
เสาร์อาทิตย์ห้าโมงเย็นทางช่อง สามสิบสอง ทางไทยรัฐทีวี
สนุกกันแบบสองเด้งเด้งแล้วเด้งอีก
ฮากันจนตับกระเพื่อมม้ามกระพือเลยนะคะ
ก็ร่วมสนุกกับเราได้ตลอดทั้งรายการเลยนะครับ
เตรียมตัวกันให้ดีมาเริ่มต้นปีกันนะครับ
กับผู้แข่งขันของเราเรียกว่า

อยู่ยงคงกระพันกันมาข้ามปีเลยนะคะ

ร้องได้ให้ล้าน
จากคุณไม้แล้วนะคะด้านล่างยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ

คุณพลอยคุณหมาน้อยและคุณสรพ

สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปี
สดใสซ่า

ทำไมยังใส่ชุดเก่าอยู่ครับเนี่ย
ความ ความขลังเนี่ยมันต่อทอดมาจากปีที่แล้ว จำได้เมื่อปีที่แล้ว

นี่ปกนี่แบบสุดยอดมากเลยนะครับ

อันนี้ปกเสื้อค่ะ เสื้อแต่ยาวเหลือเกิน ปกเสื้อปกเสื้อ
เฉพาะปกเสื้อเนี่ยเนื้อเพลงนี่กองเต็มอยู่ข้างหลัง อ๋อ

ผ่านมาแล้วสี่เพลงด้วยกันในปีที่แล้วนะเหมือนนานมากเลยนะ
วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่เพลงที่ห้า
เพลงที่ห้าเนี่ยสี่หมื่นบาท

เราหวังว่าไม้จะทำไปได้จนถึงหนึ่งล้านบาท โอ้ อื ม

เพราะว่าบรรดาแฟนคลับเขารอคอยอยู่

แฟนคลับคุณไนท์ยังคงเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิม
เหนียวแน่นครับยังเหนียวแน่นมาเชียร์คุณไม้เหมือนเดิมครับ
จำได้ไหมตอนที่ไม้ตกลงกับแฟนคลับไว้เมื่อปีที่แล้ว
ทำไมได้จริงเราแนะนำให้ไม้ออกประตูหลังแล้วหายตัวไปเลย
ไปบอกเขาว่าทางด้านขวาหนึ่งแสนด้านซ้ายหนึ่งแสน

ถ้าหากฟังแล้วคิดว่าร้องเพลงนี้ได้

ค่ะนะคะวิญญาณได้ออกจากร่างไปแล้วค่ะนะคะ

สู้สิ

มาแต่ตัวจะกลับไปในตัว

เล่น

ทั้งหกแผ่นป้ายยังรอคุณไม้อยู่นะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้

สำหรับเพลงที่ห้านะครับสี่หมื่นบาทเลือกที่จะเล่นโดยไม่ใช้ตัวช่วยใดทั้งสิ้น
แสดงว่ามั่นใจมากใช่ไหมครับ

แบบว่าง่ายเด็กหรือว่าเด็ก

ก็แสดงเป็นเพลงเก่าพอสมควรทีเดียว
ตอนนี้เตรียมตัวเล่นเกมกับเราได้เลย

เอาละครับมาดูกันเลยเพลงที่ห้า
มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลง มาครับ

ส้มมาถึงที่
ได้
จี

ชวนฟัง
ฝ่าแดดร้อน มาพบร่มไม้ ใบบาง
เริ่มมีความหวัง เริ่มมีชีวิตชีวา
หวานชื่นน้ำคำยังจำประทับดวงจิต
เรื่องเบื่อชีวิต เลิกคิดมาหลายเวลา
ปล่อยเรื่องช้าง ลอยทิ้งแม่น้ำคงคา
สองเราสัญญา ร่วมชีวาก่อร่างสร้าง
ตัว
ที่แท้ ไม่มีแค
เพียงเราสอง ยังมีหุ้นใหญ่หุ้นรอง
หลายสาขาเสียจนน่ากลัว
รักแสนรัก สุดหักใจจรถอนตั
ใจร้าวระรัว สุดรักสุดหักให้หาย
ของคุณไม้หมดเลย ต้องบอกเมื่อกี้นี้สมบูรณ์แบบมากโดยเฉพาะคุณไม้แล้วก็พระเอกมิวสิก
เพลิน นะคะ ค่ะ เพราะเจ้าของเพลงนี้ ชื่อเล่นเขาชื่อเดียวกัน

โอ้โหสุดยอดจริงนะครับ
เพลงนี้ก็เป็นครึ่งทางเลยทีเดียวมาดูกันเลยนะครับ
สำหรับเพลงที่ห้านี้นะครับ

คุณไม้ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โอ้โหกำลังใจล้นหลามทางด้านล่างทั้งหกท่าน

เป็นช่วงวินาทีที่
ลุ้นนะครับครึ่งทางนะครับครึ่งทาง ไปครับ เพลงที่ห้านะครับที่คุณไม้ร้องไป คุณไม้ ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้

เอาละครับร้องได้แบบนี้
รับไปเลยครับสี่หมื่นบาท

มั่นใจมากเลยนะครับว่าเป็นเพลงนี้ โอ้ย